หญิงวัยห้าสิบหกปีเจ้าของบ้านในจังหวัดชัยนาธ
พาหลานชายชั้นปหนึ่งไปซื้อกระเป๋านักเรียน
ไปซื้อในตัวเมืองไปกันตั้งแต่เช้าเลยฮะ
แต่แล้วเมื่อกลับมาถึงก็แทบช็อกเลย
เพราะเกิดเหตุที่บ้านของเธอคือไฟไหม้บ้าน

ดังนั้นไปดูภาพเหตุการณ์ของไฟไหม้ที่นี่กันก่อนนะครับ
นี่แหละครับคุณยายท่านก็ร้องไห้แล้วก็น้ำตาไหลตลอดที่ให้การสัมภาษณ์นะครับ
เพราะว่าไฟไหม้บ้านเสียหายนะครับ
โดยคุณยายมานะทองกรเจ้าของบ้านสองชั้น
ครึ่งไม้ครึ่งปูหลังนี้ในพื้นที่หมู่สิบตำบลมะขามเท่า

เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุพาหลานชายวัยเจ็ดขวบ
ไปซื้อกระเป๋านักเรียนในตัวเมืองชายนาฏออกไปกันตั้งแต่ช่วงเช้า
กระทั่งมีคนโทรมาบอกนะครับว่าที่บ้านไฟไหม้เมื่อช่วงเที่ยง
คุณยายจึงรีบกลับมาดูคุณยายยืนยันนะครับว่า
เตากงเตาแก๊สที่บ้านก็ไม่ได้เปิดไว้เลย
ปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ถอดออกหมดแล้ว
ก่อนออกจากบ้านตรวจสอบดูอย่างใกล้ชิดแล้วนะฮะ
ไม่ทราบว่าสาเหตุการเกิดไฟไหม้เกิดจากอะไร
ด้านของตำรวจภูทรวัดสิงห์บอกว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลา สิบห้า นาที

จากการตรวจสอบเพราะว่าเพลิงลุกไหม้จากบริเวณห้องครัวชั้นล่าง

ส่วนมูลค่าความเสียหายนะครับก็คาดว่าไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ขณะที่คุณป้าสมนึกเต่ามีเพื่อนบ้านของคุณยาย
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุก็เธอก็กำลังทำงานบ้านอยู่
แต่จู่ก็ได้ยินเสียงดังลั่นเลย
เดินออกมาดูเห็นว่ามีไฟไหม้บ้านข้าง
ก็เลยรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือทันที
แล้วก็รีบโทรไปบอกคุณยายให้รีบกลับมาดูบ้านนะครับ
แล้วก็คุณยายก็กลับมาเห็นสภาพบ้านก็เสียอกเสียใจนะครับ